อะไรที่สบายใจทำแล้วไม่เดือดร้อนคนอื่นก็ทำไป ข่าวนี้ก็เหมือนกันนะคะ ตักบาตรวันเกิดยังไงให้ปังค่ะคุณผู้ชมข่าวนี้เต็มสิบไม่หักสักคะแนนเลยนะสำหรับ ดิฉันเป็นยังไงดูคลิปนี้ค่ะ ครับ ฮะ
คนงามงามต้องงามคู่ความเด่นดี ต้องหักศักดิ์ศรีของคุณสตรี แม่งามแม่ยิง เยือกเย็นสดใส เหมือนน้ำแม่ปิง มันคงจริงใจ
โอ้ยกำลังร้องเพลงเพลิน ล่องแม่ปิง
ชุดนี้มีชื่อชุดไหมครับว่าชุดอะไรน้องปุ้ย

เพ่งไปที่หน้าของพระท่านว่าท่านมีสีหน้าอย่างไร
ท่านน่าจะมีความสุข ระวังกระโปรงไปเกี่ยวเข้า
เออสีคล้ายของพระเหมือนกันนะ
สีเหลืองทองแบบนี้แล้วค่ะคุณผู้ชม
คอสตูมปังไหมล่ะปังปุริเย่มากเลยนะคะ
สาวที่ใส่ชุดสีเหลืองทองกระโปรงบานฟูฟ่องแบบนี้นะคะ
ตั้งแต่หัวจะหลดเท้าเธอไปทำบุญตักบาทวันเกิด
เนื่องในวันคล้ายวันเกิดครบอายุ สามสิบเอ็ด ปีนะคะ
แล้วก็ตรงกับวันพระใหญ่คือวันวิสาขบูชา
วันราหูซ้อนราหูวันจันทรุปราคาด้วย

เจ้าตัวได้มีการโพสต์คลิปนี้ลงในเฟซบุ๊ก

คุณอลังการสร้างเมืองโปรดเรียกชื่อฉันในนามนี้

เช้านี้กับการใส่บัตรพระจำนวนห้ารูป
เพื่อเสริมสร้างสิ่งสิริมงคลให้แก่ชีวิต
ในวันคล้ายวันเกิดครบรอบสามสิบเอ็ดปี
นี่แหละค่ะก็ต่อไปครบเท่าไหร่คะ
พี่เบิร์ตนี่มีแพนออกมาอย่างนี้ด้วยนะ

นอกจากตักบาททำบุญแล้วนะคะ

ไปปล่อยปลานี่นี่
กลัวเหลือเกินกลัวว่าจะตกลงไป
ปล่อยปลาทั้งหมดสิบเก้าชีวิตค่ะ
นอกจากตักบาทแล้วก็ให้ชีวิตสัตว์ด้วยนะคะ
ก็เพื่อเป็นการทำบุญถวายแด่พระแม่คงคาค่ะ
เป็นมงคลให้กับชีวิตของตัวเองและกับครอบครัวด้วยนะคะ
แต่ก็แมสก็เข้ากับคอสตูมดีนะ

หลังจากที่คลิปนี้ถูกเผยแพร่ออกไปในโลกออนไลน์นะคะ
เน็ตมาแสดงความคิดเห็นก็อวยพรในเนื่องในวันคล้ายวันเกิดเธอแหละนะคะ
ส่วนใหญ่ก็ชื่นชมในการแต่งกายฝีมือการออกแบบชุดที่ไม่เหมือนใคร
และไม่มีใครเหมือนก๊อฟอยากจะเหมือนเขาไหม

จริงเหรอ บางคนก็บอกว่าเอ๊ะหรูหราเกินไปหรือเปล่า
จะใส่บาททำบุญวันเกิดแบบนี้
ก็แล้วแต่ทัศนคติของคนนะคะ
ทำอะไรที่สบายใจไม่เดือดร้อนใครทำแล้วมีความสุขทำไปเถอะค่ะ

คุณผู้ชมยังบอกว่าอวยพรมาเลย
อยู่ดีมีแฮงนะจ๊ะเธอทำให้ยิ้มได้

ไม่มีสิ่งใดดีไปกว่าสุขภาพแข็งแรงเพราะอย่างอื่นสมบูรณ์อยู่แล้ว

เขาแต่งตัวแฟนซีหลายชุดมาก
เขาชอบแต่งขอให้มีความสุขแบบนี้ในทุกวันครับ

แล้วก็อย่าลืมดูข่าวไทยรัฐทีวีนะครับ